คุณผู้ชมไปที่โรงเรียนห้วยเกิ้งพิทยาคาร
อันนี้เป็นกรณีผู้มนุยการโรงเรียน
ที่ถูกกดดันให้ออกจากการเป็นผู้มนุยการ

หลายอย่างทางสิทธิ์เก่าติดป้ายเอาไว้

แต่ข้อมูลไม่ได้บอกนะว่าผู้มนุยการโรงเรียน
พฤติกรรมไม่เหมาะสมเรื่องไหนยังไงบ้าง

ตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายนิติกรสำนักงานเขตการศึกษา
มัธยมศึกษาเขตยี่สิบอุดรธานี
หรือสพมยี่สิบก็ลงพื้นที่ค่ะ

กรณีนายมณ์เทียนศรีภูทร
ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนห้วยเกิ้งพิทยาคาร

เป็นอดีตผู้มนุยการโรงเรียนนี้ไปยื่นหนังสือร้องเรียน

ผู้มนุยการโรงเรียนห้วยเกิ้งว่าประพฤติตัวไม่เหมาะสม

จนทำให้คณะครูของโรงเรียนกว่า ยี่สิบ คนประกาศ
ขอย้ายต่อหน้านักเรียนหลังพิธีไหว้ครูเมื่อ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่นิติกรก็เชิญคุณครู
เชิญนักเรียนบางส่วนไปรับฟังข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น

ไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกร่วมรับฟัง
จากนั้นเนี่ยประธานคณะกรรมการสถานศึกษาก็เชิญคณะกรรมการทั้ง สิบห้า คน
ประชุมด่วนเพื่อพิจารณาย้ายผู้อำนวยการโรงเรียน
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสิบห้าของคณะกรรมการนี่แหละ
แต่ไม่ได้เดินทางมาทำงานก็เลยไม่ได้เข้าร่วมประชุมด้วย

ก็สรุปว่าที่ประชุมมีมติให้ย้ายนายพิชิตบุญสาร
ออกจากพื้นที่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
อีกข้อหนึ่งก็คือให้ผู้มนุยการโรงเรียนกุมภาวะปี

กลับมารักษาราชการแทนที่นี่ค่ะ
และอาจจะมี ผลทางวินัยตามมา

ว่าตอนนี้ทาง เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขากำลังสืบหาความจริงอยู่นะครับเรื่องที่สองเนี่ยสำหรับผู้รักษาการ
ก็ให้ เลือกทาง ผู้อำนวยการ ศิริชัยสุทธิชาติสุทธิชาติซึ่งเป็นเคยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
ไม่เกิดอัยการเก่ามารักษาการไปก่อน
ควบสองสองแห่งเพื่อให้บรรยากาศมันเข้ากันได้
ถ้าจะให้ท่านรองอยู่ที่นี่ ดูแล้วมันคงคงไม่ได้
ส่วนขั้นตอนหลังจากนี้นะคะก็จะมีการสรุปรายงานการประชุม
ก็จะนำให้คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
เสนอต่อผู้มนุยการสพมยี่สิบเพื่อนำไปประกอบการพิจารณาคำสั่งต่อไป
ซึ่งวันนี้เนี่ยค่ะก็มีกลุ่มศิษย์เก่าโรงเรียนห้วยเกิ้งพิทยาคารประมาณสัก ยี่สิบ คน
นำป้ายขับไล่นายพิชิตไปติดไว้ทางเข้าโรงเรียนนะคะ
แล้วก็ไปสังเกตการณ์การสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่นิติกรด้วยค่ะ